สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ไม่มีทางตกเป็นเหยื่อหรอกครับ

คนที่จะรู้เท่าทันได้เนี่ย

รายการประเภทที่เขาออกมาเตือน

คนพวกนี้ตกเป็นเหยื่อ

จากช่องทางโน้นช่องทางนี้

รัฐบาลหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ต้องทุ่มเททุ่มทุนหน่อย

เพราะถ้าได้รับคำเตือน

เขาก็จะได้รอดปลอดภัย

ถ้าคำเตือนมันออกมาถี่
บนจอโทรทัศน์แทรกเข้ามา

คนดูละครมีเรื่องนี้แทรกเข้ามานิดเดียวว่า

กลับมาถึงเรื่องที่คุณบุ๊คเกริ่นเมื่อสักครู่

เรื่องส่งข้อความเข้ามา

คุณมีเงินเข้าแล้วหนึ่งแสนบาท
แล้วก็มีลิงก์ให้กดเข้าไป
กดเข้าไปเนี่ยถ้าไปทำตามที่มันบอกก็เสร็จมัน
แต่ถ้าไม่กดไม่ยุ่งก็ไม่เป็นไรปัญหาคือ นอกจากจะทำอย่างนี้แล้วเนี่ย
เราควรจะทำยังไงกับเรื่องเหล่านี้
ผมจะคุยกับพลตำรวจโทกรชัยคล้ายครึง
ผู้บัญชาการสืบสวนสอบสวนตำรวจเทคโนโลยีอีกทีหนึ่งครับ

สวัสดีครับผู้บัญชาการครับ

กับมันดี คือก็ก็ก็อย่างที่เคยคุยพี่สุภาพหลายครั้งนะครับ การที่คนร้ายเนี่ย มันก็จ้องที่จะออกแบบใหม่ๆมา
เพื่ออะไรครับเพื่อหลอกเพื่อหลอกเรา
อันนี้ผมต้องพูดตรงให้ท่านประชาชนทางบ้านได้ฟังด้วยว่า

เราคิดว่ามันมีจริงเนี่ยแต่เราไม่เช็ค

สุภาพน่าจำได้ไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนนะครับ

เราต้องเช็คกลับไปที่ธนาคารเพราะธนาคารใดในประเทศไทยเนี่ย
ไม่มีใครหรอกครับให้ให้กู้เงินแล้วไม่ไม่ต้องมีหลักทรัพย์นะครับ
มิจฉาชีพเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยเพราะพวกนี้ก็จะแจ้งว่าตัวเองลืมรหัสบ้าง
มันก็ไม่ยากครับมันก็จะถูกโอนถ่ายไปเป็นของเขาทั้งหมดนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกไซเบอร์ครับ
ซึ่งผมบอกไว้เลยนะครับท่านผู้ฟังทางบ้านครับไม่ต้องไม่ต้องไปเชื่อครับ
ถ้าท่านสงสัยท่านก็โทรกลับไปหาธนาคาร
คือไม่สามารถจะตรวจสอบบุคคลได้นะครับนี่นี่คือสิ่งที่ให้สังเกตง่ายครับ
สังเกตดีที่สุดคือท่านต้องมีสติครับไม่มีใครให้ท่านกู้ยืมเงิน
โดยไม่เสียค่าใดหรือว่าต้องแสดงตัวตนต้องเอาเงินมาค้ำประกันนะครับมันคือ
เพราะว่าเอารูปแบบธนาคารซึ่งธนาคารเนี่ยออกมาเยอะมาก
อย่างเช่นที่ออกรายการรายการหนึ่งเนี่ยนานแล้วนะครับตั้งแต่ปีหก
นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีเข้าไปแล้วจะดูดเงินท่านเลยไม่มีครับ
ทุกคนก็จะเข้าไปกรอกกรอกเสร็จก็ถามนู่นนี่นั่นประวงประวัตินะฮะ
ฉะนั้นคาถาคือ ไม่กดเข้าไปดีที่สุดถ้ากดเข้าไปแล้วก็อย่าไปอย่าไปทำตามมัน
ถูกต้องฮะสังเกตเลยครับใครอยากกดกดได้ครับ
แต่ลองกดดูนะครับเขาจะถามท่านละเอียดมาก
แล้วท่านก็นึกว่าท่านจะได้เงินในส่วนที่ที่เขาถาม นั่นสิ
ซึ่งธนาคารยืนยันแล้วธนาคารในประเทศไทยทุกธนาคารยี่สิบเอ็ดสถาบันการเงินเนี่ย
ยืนยันว่าไม่มีนะครับท่านฟังวันนี้เนี่ยขอบคุณพี่สุภาพอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าผู้ฟังฟังทางบ้านครับ ไม่ต้องไปกด
สามารถจะบอกได้ครับสามารถจะบอกได้
เอาทีนี้ เรื่องที่สองเรื่องเดียวกันนี่แหละ ครับ
มีคำถามว่าแทนที่เราจะไปเตือนประชาชนรู้เท่าทันมั่งไม่
รู้เท่าทันมั่งได้ดูทีวีมั่งไม่ได้ดูทีวีมั่ง
ไม่ได้ฟังคำเตือนมั่งได้ฟังคำเตือนมั่ง
ทำยังไงเราถึงจะไปสกัดต้นทาง
ไม่ให้มันส่งข้อความแบบนี้ออกมาจากต้นทางได้เนี่ย
เราจะร่วมมือกับ ฝ่ายไหนที่เกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมครับ ตอน ครับ
รักษาการเลขาคสชท่านไตรรัตน์วิริยะศิริกุลเนี่ยเรามีการประชุมเนี่ยทั้งทวิภาคีและพหุภาคีกับคณะกรรมการนะครับกสทช ซึ่งท่านให้

เหมาครับเขาเรียกเหมาเพราะว่า ยิ่งยิ่งยิ่งส่งเยอะก็ยิ่งถูกเพราะฉะนั้นก็จะส่งได้ทุกวันครับ เหมา
มันส่งด้วย ไอ้เครื่องที่ว่าเนี่ยนะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ คนนั่งส่งนะ นะครับ ไม่ไม่

โต้ครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะปืดออโต้หมดครับ
ยิ่งซื้อมากมันก็ยิ่งถูกครับเพราะว่าสมมุติเราส่งเนี่ยสามบาท
แต่ถ้าคุณเอสเอสเหมาเนี่ยหมื่นข้อความแสนข้อความ
ก็จะลดลงไปเหลือประมาณสักสิบตังค์ยี่สิบตังค์สามสิบตังค์แล้วแต่ ถ้าค่ายมือถื
ถ้าค่ายมือถือไม่ขายให้พวกนี้ได้ไหม
คืออย่างนี้ครับการซื้อเนี่ยเขาซื้อได้แต่ถ้าซื้อแล้วไปทำผิดเนี่ย
ค่ายมือถือเนี่ยจะเป็นตัวกลางที่ดีนะครับซึ่งเราคุยกันแล้ว
เราจะตรวจสอบไปยังต้นต่อตอนนี้ เอส เอ็ม เอส ทุก เอส เอ็ม เอส นะครับ อืม
ที่ส่งมาอย่างเงี้ยผมจะส่งกลับ report ไปกับ
เพื่อให้ดูว่าใครเป็นเจ้าของ ใครที่ซื้อไปเหมาไป
อย่างนี้เราเราสามารถควบคุมได้ครับตอนนี้ผมเชื่อว่ายังมีอยู่
ครับ อืม แต่ว่ามีแนวทางใช่ไหมมีแนวทางอยู่มีความหวังอยู่ว่าถึงที่สุดแล้ว
เราไปสกัดต้นทางได้ มีครับแน่นอนครับเมื่อเรารู้เนี่ยครับตอนนี้มีประมาณสี่ถึง
เพื่อ ดำเนินการทางคดีนะครับในกรณีเกี่ยวกับหลอกลงทุนในกรณีกับหลอกลิงก์นะครับ
ซึ่งเหล่านี้มีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความด้วยครับ
หลอกลงทุนตอนนี้ที่กำลังฮิตเนี่ยมีอะไรมั่งครับที่ที่เจอเจอกันอยู่
จะเป็นเรื่องของเฟซบุ๊กอินสตาแกรมนะครับทวิตเตอร์
สิ่งเหล่านี้ก็จะสร้างเพจปลอมขึ้นมาเพื่อให้ท่านไปลงทุน
แล้วก็ให้ท่านเห็นว่าการลงทุนนั้นมีผลกำไรสูงนะครับ
ร้อยได้ห้าได้ได้ห้าสิบบาทเงี้ยเป็นต้นครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับ
ผมบอกหลายครั้งนะครับท่านครับท่านประชาชนทางบ้านครับฟังแล้วบอกว่า
ไม่มีที่ใดที่ของถูกของดีแล้วของถูกแล้วดีไม่มีครับ
ของถูกเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องระมัดระวังมันอาจ จะดีก็ได้ ฮะ
แต่ท่านอย่าไปลงทุนในสิ่งที่ท่านไม่เชื่อไม่เห็นนะครับ
การลงทุนลงทุนกับกลตดีที่สุดครับ เพราะมีอะไรครับเพราะมีเพราะมีคนที่การันตีท่าน ครับฮะ
นี่แหละครับตัวตัวตัวโกงเลยฮะเขาเรียก ตัวโกงตัวจริงนะครับ ครับฮะ ครับ ครั
สุดท้ายตอนนี้แนวโน้มของคนที่มาแจ้งความที่กองบัญชาการของท่านเนี่ย
ท่านดูแล้วเป็นยังไงมันมันยังหนักอยู่หรือว่าเบาลงแล้วหรือว่าหรือว่ากำลังจะมากขึ้น
หมายถึงว่าคน ถามว่าถูกต้องครับขอบคุณครับพี่ว่าครับ
คือถามว่าเยอะขึ้นไหมเยอะขึ้นครับเพราะว่าเรื่องการซื้อขายสินค้าออนไลน์เนี่ย
ยังมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับเพราะว่าขายง่ายซื้อง่ายราคาไม่แพง
แต่ว่าความเสียหายจะไม่สูงเหมือนกับการลงทุนนะครับ
ที่หลอกให้ลงทุนไม่ว่าจะเป็น romance scam hybrid scam ครับ
สิ่งเหล่านี้ยังยังยังยังกลับยังกลับหัวกันอยู่ถ้าต้นทางถ้าถูกหลอกเนี่ย
เป็นผู้เสียหายที่เป็นซื้อสินค้าแล้วไม่ได้สินค้าซื้อสินค้าแล้วไม่ตรงปกนะครับ

ครับเอาละขอบคุณผู้บัญชาการนะฮะเตือนกันบ่อยๆก็จะได้ประโยชน์
ได้ระมัดระวังได้ยั้งคิดได้ไม่ถูกหลอกได้ระมัดระวังตัว

ครับพี่ครับไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนครับท่านท่านจำไว้ครับแล้วถ้าท่านสงสัย
ไม่เชื่อไม่รีบ ไม่โอนไม่รีบไม่โอน
ถ้าท่านสงสัยท่านโทรกลับไปหาธนาคารครับมีอย่างนี้ไหม
ผมยืนยันว่าธนาคารไม่มีนโยบายอย่างนี้แน่นอนครับ
ครับถ้าอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้ปลอดภัยนะฮะขอบพระคุณครับ
เอาละนี่คือเรื่องราวที่ผมว่ามันเยอะมากนะคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งตอนนี้
ไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนครับครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพนี้ผมดูแล้วผมไม่เชื่อนะไม่รีบด้วยไม่โอนด้วย
แต่มีข้อความหนึ่งบอกว่าค่าใช้บริการโทรศัพท์ของคุณ

คุณผู้ชมอย่าหลงเชื่อนะ
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอาจจะถูกหลอกได้ทั้งหมด